แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะประสบความสำเร็จกับทีมใหญ่อย่างเชลซี
ซึ่งในฟุตบอลปัจจุบันเนี่ยมันสร้างไม่ได้แล้ว
มันต้องรีบทำความสำเร็จให้มันรวดเร็วที่สุด
ฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนกุนซือเนี่ย
ผมว่าน่าจะเป็นวิธีการแก้ที่เร็วที่สุด

ผมว่าแฟนเชลซีต้องอดทนกับการที่
ไม่ได้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปหลายปี
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับเคลียร์ริมเส้น
ถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬา

ฟุตบอลพรีเมอร์ลีกเนี่ยกลับมาเตะกันได้สักพักแล้วนะครับ
หลังจากพักการแข่งขันไปในช่วงฟุตบอลโลก สองพัน
ซึ่งก็มีทีมใหญ่แห่งกรุงลอนดอนอยู่ทีมหนึ่งครับ
ตั้งแต่ก่อนพักเบรกเรื่อยมาจนหลังพักเบรก
ฟอร์มการเล่นก็ยังคงลุ่มลุ่มดอนครับ

หลายคนก็คงเดาได้แล้วนะครับว่าคือทีมอะไร
ใช่ครับเรากำลังพูดถึงสิงโตน้ำเงินครามเชลซี
ภายใต้การทำทีมของเกรแฮมพอตเตอร์
วันนี้เราจะมีโอกาสพูดคุยกับแฟนสิงห์บลูพันธ์แท้ครับ
นั่นก็คือคุณปาล์มพระศิษย์สุธิกุลครับ

ที่จะมาจัดหนักจัดเต็มแนวทางของทีมเชลซี
ในยุคของทอสโบลี่และก็กุญสืออย่างเกรแฮมพอตเตอร์
เอาใจแฟนเชลซีโดยเฉพาะครับ
ไม่รอช้าไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่าครับ
คุณปาล์มสามบาทห้าบาทครับ
ที่เป็นจริงก็คงได้รถเข็นมาแน่ๆคันหนึ่งอะ ชี วิตมันชีวิตมันบัดซบใช้คำนี้ดีกว่า นะแฟนเชลซี เอาที่แบบรายละเอียดมันจุดเริ่มต้นของความบัดซบที่บอกเนี่ยในฐานะแฟนเชลซีพันธุ์แท้มันคืออะไรครับคุณปาล์ม คือจริงตั้งแต่เริ่มเนี่ยน่าจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองด้วยเนาะ
จากอังกฤษกับยูเครนด้วยรัสเซียด้วย
ก็เลยมีการเปลี่ยนถ่ายเจ้าของทีม
จากโรมันอับราโมวิชมาเป็นท็อดโบ

เข้าใจได้ครับในมุมธุรกิจที่มันเปลี่ยนจากความเป็น
วิธีการทำงานของฝั่งอเมริกันเนี่ย
ก่อนที่จะเป็นเรื่องของฟุตบอลนะฮะผ
แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงเห็นวิธีการทำทีมของของพวกอเมริกัน
มันก็เลยทำให้รูปแบบที่เคยเป็นมา ยี่สิบ ปี
ที่เหมือนกับเด็กอยากได้ของเล่นน่ะพอ
เด็กเสี่ยหมีเนี่ยอยากได้ของเล่นปั๊บซื้อ
เล่นไม่ได้ทิ้ง ซื้อใหม่เล่นซื้อใหม่
ซื้อเหมือนกัน อาจจะเล่นได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ขอเล่นก่อน
อ่าเพราะต้องซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้วต้องใช้เออเห็นภาพ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า ฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันมันก็

จุดเริ่มต้นมันก็มาจากนี่แหละจากการเปลี่ยนแปลงภายในสโมสร
จริงที่บอกว่าคือต้องให้ทำความเข้าใจ
นี่คือหมายถึงว่าเจ้าของทีมต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กับตัวเองเหรอ?

เรียนรู้กับวัฒนธรรมสโมสรด้วย
ทำทีมเบสบอลทำทีมอเมริกันเกมพวกเนี้ย
ผมว่ารูปแบบสไตล์การซื้อตัวก็ดูค่อนข้างจะแปลก
อย่างที่เห็นชัดเจนคือฝั่งของอเมริกาจะมีการ draft ใช่ไหมฮะ
นั่นคือสไตล์อเมริกันแท้ๆที่เอาเด็กเข้ามาใช้งาน
โดยที่เด็กพวกนี้มันก็สามารถทำอะไรได้

แต่ว่าถ้ามองจากตรงนี้มันจะรู้สึกเลยว่า

แต่ย้ายเข้ามาปั๊บเนี่ยค่าตัวมันขึ้นแน่

เพราะ ฉะนั้นผมมองว่าถ้าจากสถานการณ์ปัจจุบันอันดับ สิบ ของเชลซีเนี่ย ครับ
มันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปซื้อนักเตะแบบนี้เข้ามาในช่วงเวลาที่ทีมเป็นแบบนี้
เพราะว่าทีมมันก็พูดถึงมันพร้อมจะกลับมาได้ตลอดเวลานะ
คือถ้ามันใช้เงินแบบถูกวิธีเข้าใจได้แต่ว่า
พอจะไปลงทุนงั้นนี่มันอาจจะไม่ได้ถูกจริตกับเชลซีสักเท่า
คนมันจับจ้องหมดแล้วฉะนั้นมันต้องซื้อด้วยสร้างด้วย
แต่ว่ามันต้องเลือกเวทน้ำหนักให้ดีอะไรอย่างนี้นะ
ตอนนี้มันเหมือนออกไปทางสร้างซะมากกว่า
ซึ่งในฟุตบอลปัจจุบันเนี่ยมันสร้างไม่ได้แล้ว
มันต้องรีบทำความสำเร็จให้มันรวดเร็วที่สุด
เราอย่างครั้งที่แล้วก่อนหน้านี้เราเคยเห็น top four
เดี๋ยวนี้ top six top seven เราเห็นฟูแล่ม
เขาก็ทำการเสริมทัพแบบฉาบฉวย

ท็อดด์ โบลี่ต้องทำความเข้าใจกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกให้ได้เร็วที่สุด
อันนี้ไอ้เกมที่มันดูน่าจะออกมาโอเค
เนี่ยนะครับแต่สุดท้ายมันจุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหนอะ

ถ้าเราดูเชลซีมาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนเลยนะ

เราเห็นโค้ชคนใหม่เข้ามา

ขณะที่พอเป็นในยุคของท็อดโบลี่
ซึ่งถือว่าเป็นขวัญใจของเชลซีเข้ามา
แต่ว่ากลายเป็นว่าหลังจากทูเคิลไปปั๊บ
ไปเอาแกรมพอตเตอร์ซึ่งไม่เคยประสบความสำเร็จ
ไม่เคยคว้าแชมป์ในลีกระดับใหญ่เนี่ย
มันเหมือนกับแสดงว่าการสร้างทีมของท็อดโบลี่มันอาจจะผิดทิศทาง
มันก็เลยทำให้ พอเริ่มจากพอตเตอร์ปุ๊บเนี่ย
ผมมองในมุมส่วนตัวนะครับ ผมว่านักเตะหลายคนอาจจะยังไม่

แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะประสบความสำเร็จกับทีมใหญ่อย่างเชลซี
ผมก็เลยมองว่าการแต่งตั้งพอตเตอร์อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่
อาจจะเป็นผิดผิดจุดของเขาก็ได้
อันนี้เราพูดกันถ้าคือแล้วถ้าเอาออกส่งผลยังไง
แล้วถ้าอยู่ต่อส่งผลยังไงในฐานะคนที่ติดตามเชลซีต่อเนื่อง
ถ้าเอาออกเนี่ยผมว่าเชลซีต้องมีกุนซือฝีมือดี
หรือว่ากุญซือระดับท็อปที่อยู่ในตลาดทั่วไปอะ
ผมว่าเชลซีไม่เคยขาดกุญซือที่มีฝีมือ
คือถามว่าผมไม่ได้บ้าของแพงนะครับ

แต่ผมรู้สึกว่ากุญซือแบบนี้เขาถึงเรียกว่าขรัวเฒ่า
ผมว่าเขาสามารถ control นักเตะอยู่ฟุตบอลเนี่ยผมว่าการลงไปเล่นหนึ่งเลย จิตใจคุณต้องมุ่งมั่นตั้งใจจะเล่น ดูเชลซีในยุคปัจจุบัน นักเตะไปคนละทิศคนละทาง หลังจากจบเกม นักเตะบางคนไป

ซึ่งผมมองว่าถ้าใครมองฟุตบอลมา

เห็นดูฟุตบอลมาโดยตลอดจะเห็นว่า บรรยากาศในทีมตอนนี้

ผมว่าน่าจะเป็นวิธีการแก้ที่เร็วที่สุด

ไม่ได้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปหลายปี
เพราะอย่าลืมว่าในช่วงเวลาที่คุณกำลังถอยเนี่ย

หรือว่าเขาอาจจะไปฟังกับพวกที่ปรึกษาผิดไหมทอดโบรี่ว่า

โทนี่วูมนี่เป็น คนที่เล่นโป๊กเกอร์เก่งมากนะครับ
มันเป็นรูปแบบการทำ ที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในมุมธุรกิจ

สรุปตอนนี้แนวทางมันน่าจะไปทางเปลี่ยนมากกว่าที่จะฝืนอยู่นะ

ว่าคนนอกแต่ว่าชอบเสพข้อมูลวงในของสโมสร

สรุปแล้วเนี่ยถ้าทนเนี่ย

คือถ้าในมุมผมเนี่ยตอนนี้มันตามคาดมาตั้งแต่ตอนช่วงก่อนปีใหม่แล้วผม

เขาอาจจะตัดสินใจเฮ้ยไม่ไหวจริงๆแล้วก็อาจจะเอาออก

ฟุตบอลเนี่ยเรื่องการบาดเจ็บไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ

โอเคโฟฟาน่าพูลิซิชกองเต้อะไรก็ตาม
กองเต้จะเป็นแกนสำคัญในการที่ทำให้กลางเชลซีมีปัญหา
แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมไม่ได้มองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย

คุณอย่าลืมว่ามีบางซีซั่นที่ลิเวอร์พูลไม่มีเฟอร์กิลฟันไดค์
ทั้งซีซั่นแต่ลิเวอร์พูลจบอันดับสูงกว่าเชลซี
เพราะฉะนั้นผมมองว่าปัญหาเรื่องการบาดเจ็บเป็นแค่บางส่วน
ส่วนที่เหลืออาจจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการในทีม
แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ผมให้ให้ความสำคัญที่สุด
คือการเล่นแบบได้ใจโค้ชกับผู้เล่น
แต่ว่าตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดคือปีก

แต่บทสัมภาษณ์ถ้าดูจริงแล้วอะเหมือนเขาพยายามจะบอกพอตเตอร์ว่า

ซึ่งมันเป็นการแสดงความเห็นให้เห็นชัดเจนว่ามันมีความแตกแยกกันในทีม

แล้วถ้าเป็นอัวล่ะอัวจะไปเล่นตรงไหน
โอบาเมยองล่ะที่ย้ายมาเพราะทูเคิลปรากฏทูเคิลไป
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมมองปัญหาไม่ใช่แค่เรื่องอาการบาดเจ็บนะครับ
การทำให้ทีมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอันนี้สำคัญ
เสริมทัพค่อนข้างเยอะนะครับตลาดตรงนี้ของทางเชลซี
มันจะช่วยหลังจากนี้ยังไงบ้างครับ
ผมว่ามันจะช่วยแค่ ขัดตาทับ
ทีมไม่มีสปิริตผมว่าแฟนเชลซีมองเห็นจาก แปดเก้า เกมที่ผ่านมา
คือต่างคนต่างเล่นสเปะสปะผมมีโอกาสได้เห็นบรรยากาศในสนาม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหาของเชลซีมันเยอะ
เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้น

มันขาดกองหน้าแบบที่เป็นแบบ
มันดูแบบดูบางดูเล็กดู

แต่บางเกมอะควรจะมีกองหน้าที่เป็น
ก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าสัญญานักเตะก็จะหมดแล้ว

ถ้าค่าตัวจ่ายประมาณสักสิบกว่าล้านยูโร

คือเชลซีอะที่ผ่านมาไม่เคยขาดกองหน้าแบบนี้นะ
เชลซีต้องมีกองหน้า striker แบบนี้ครับ

หลายทีมมันแบบผลงานก็ดีขึ้นมา

แต่ว่าเชลซีคือมันจะสารวันเตี้ยลงไปกว่านี้หรือเปล่า
หรือว่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่ในมุมมองคุณป่า

แต่คิดว่าน่าจะประมาณอันดับแปดอันดับเก้า
ถ้ามันไม่แย่จริงๆเขาจะไม่ปลด
ถ้ามันไม่แย่ถึงขั้นว่าแพ้ สิบ เกมรวด

แล้วก็กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกก็แพ้อีก

แล้วก็ต่ำกว่าอันดับหกด้วย หกถึงสิบ ผมว่า
จะฝากถึงแฟนสิงโตน้ำเงินคราม
ยังไงบ้างครับเพราะว่าโอเคเราติดตามกันมาเยอะ

มันไม่ควรต้องมาพัฒนามาสร้างอะไร
คือมันทำได้แต่ว่าตอนนี้มันต้องยืนพื้น

คือต้อง support ทีมต่อไปนะครับแล้วก็การวิเคราะห์วิจารณ์
มันเป็นเรื่องธรรมดาของนักวิเคราะห์วิจารณ์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
ที่เขามีมุมมองที่อาจจะอยากให้พอตเตอร์ทำต่อ
แล้วก็ในโลกของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยอะแมนยูยังเคยโอ้โหแพ้ติดติดกันตอนนี้
เกมชนะรวดอ่าลิเวอร์พูลที่เคยขึ้นไปเป็น top ก็ลงมาได้
เพราะฉะนั้นผมมองว่าแฟนเชลซีอยากให้ใจเย็นๆ

ในยุคของทูเคิลก็เคยพลิกล็อกมาแล้ว อยู่ดีก็โดนปลด

เพราะฉะนั้นแฟนเชลซีก็อาจจะต้องทำใจนิดนึง
แล้วก็ก็ต้องตามเชียร์ทีมต่อไป
แล้วก็รับสภาพให้ได้ครับกับการที่มันสวิงแบบนี้นะครับ